คุณผู้ชมอยากให้ทุกคนได้ฟังข่าวนี้ดีนะ
คือมันเป็นเรื่องจริงยิ่งกว่านิยายยิ่งกว่าละครจริง
ผู้ชายคนนึงค่ะยังหนุ่มยังแน่นอยู่เลยนะยี่สิบกว่าเองปลาย
ประสบอุบัติเหตุทำให้เขาเป็นอัมพาตช่วยเหลือตัวเองไม่ได้เลยนะคะ
แล้วเขามีแฟนอยู่แฟนคอยดูแลเขาทุกอย่าง
แต่เขารู้สึกว่าเขาไม่อยากเป็นภาระใคร
โดยเฉพาะอย่างยิ่งแฟนสาวที่รักมาก
เลยตัดสินใจบอกแฟนสาวว่าเขามีแฟนใหม่แล้วไล่แฟนออกจากบ้าน
ซึ่งจริงแล้วเขาไม่ได้มีใคร

คุณผู้ชมฟังเรื่องนี้กันคนที่เอาเรื่องนี้มาเปิดเผยคือ
อาสาสมัครมูลนิธิร่วมกระตันยูชื่อนายปรเมฆมีสมภพค่ะ
เขาบอกว่าผู้ชายเนี่ยประสบอุบัติเหตุ
แต่ผู้หญิงที่เป็นแฟนสาวก็ยังรักยังดูแลอาบน้ำเช็ดตัวให้ทุกอย่าง
แต่เขารู้สึกว่าเขาทนเห็นภาพนี้ไม่ได้
เขาไม่อยากให้แฟนสาวหมดอนาคตกับเขา
วันหนึ่งแฟนสาวกลับมาบ้านเจอเขาอยู่กับผู้หญิงอีกคนนึง
และคำพูดเชิดเฉือนใจไล่ให้แฟนออกจากบ้าน
บอกว่านี่คือแฟนใหม่ของผมจนกระทั่งเลิกรากันไป
ทีนี้ต้นเรื่องมันมาจากว่ามีผู้หญิงคนนึงมาแจ้งนายปรเมฆ
บอกว่ามีผู้ชายคนนึงป่วยเป็นอัมพาตอยู่บ้านคนเดียว
แม่ก็ป่วยนอนอยู่โรงพยาบาลไม่มีคนดูแล
พอลงพื้นที่ก็เลยได้พูดคุยแล้วถึงได้รู้เรื่องราว
แล้วคุณรู้ไหมคนที่แจ้งกู้ภัยคือใคร
ก็คืออดีตแฟนสาวที่ถูกไล่ออกจากบ้านนั่นแหละ
ผู้ชายคนนี้คือนายวัฒนภัณฑ์บัวน้อยอายุยี่สิบเจ็ดปีนะคะ
อยู่บ้านคนเดียวในอำเภอบ้านแหลมจังหวัดเพชรบุรี
เขาบอกว่าสี่ปีก่อนเขาประสบอุบัติเหตุ
แล้วเขาก็กลายเป็นอัมพาตช่วยเหลือตัวเองไม่ได้เลย
คิดอย่างเดียวเลยว่าไม่อยากเป็นภาระใคร
อยู่กับคนพิการไม่อยากให้หมดอนาคต
เขาพยายามทำทุกอย่างให้แฟนเสียความรู้สึก
และสุดท้ายไม้ตายของเขาก็คือ
ขอให้เพื่อนสนิทผู้หญิงเนี่ยมาทำเป็นแฟนใหม่
เลิกยุ่งกับเราที่ พูดกูมึงเลยอะ เลิกยุ่งกับกูไปไปมีชีวิตใหม่มึงเถอะวะ อยู่กับเรามัน ไม่ได้มันไม่ได้ ผมจะไม่ยอมเป็นภาระใคร ซึ่งนายวัฒนพันธ์ก็บอกด้วยนะคะว่าเพื่อนผู้หญิงที่ยอมมา แสดงว่าเป็นแฟนใหม่เนี่ยทุกวันนี้เขามีครอบครัวไปแล้วไม่ได้มีอะไรเกินเลยกันเลยแล้วก็รู้มาด้วยว่าอดีตแฟนสาวเนี่ยได้เริ่มต้นชีวิตคู่กับคนดีๆแล้วเขาก็บอกว่าดี
ใจมาก ทีนี้ไปฟังอดีตแฟนสาวกันบ้างไหมเราก็เจอตัวผู้หญิงนะ คือเธอเล่าทางน้ำตาเลยบอกว่าที่ผ่านมาเธอยอมทนลำ อืม
เรียนไปด้วยทำงานไปด้วยอาบน้ำเช็ดตัวดูแลทุกอย่าง
เต็มใจที่จะทำเพราะว่ารัก
แต่พอกลับมาบ้านเจอฝ่ายชายบอกว่ามีแฟนใหม่
แล้วก็ไล่เธอออกจากบ้านเธอบอกเธอเสียใจมาก

จนกระทั่งทำใจได้ประกอบกับเรียนจบพอดี
ไปได้งานทำที่ต่างจังหวัดถึงค่อยถอยห่างออกมาได้

คือมันเป็นความรักและเป็นความผูกพันที่มันไม่มีทางหายไปไหนหรอก

คือมันเป็นทางเลือกของคนสองคนนะคะ
คือความรักบางทีมันต้องยอมปล่อยเขาไป
รักไม่ใช่การครอบครองหรือคือมันแล้วแต่คำจำกัดความของแต่ละคนจริงอะนะคะ
แต่ในที่สุดก็คืออดีตแฟนสาวคนนี้ตอนนี้เธอเริ่มต้นชีวิตใหม่แล้วนะ

แต่ก็ยังคงถามข่าวคราวด้วยความเป็นห่วงกับแฟนนุ่มอดีตแฟนนุ่มนั่นแหละ

อยากขอบคุณอดีตแฟนที่เสียสละเพื่อเธอ
อยากให้เขาอาการดีขึ้นหายได้เลยยิ่งดี

ก็หวังแล้วก็ภาวนาตลอดเวลาว่าเขาจะมีชีวิตที่ดีขึ้น